ซอฮีซอฮีเขาเอามาลงนะ

มีมารยาทบ้างทำรายการไม่รู้เหรอ
หยุดเงียบเงียบเงียบเงียบเงียบเงียบเขาจะฟัง

แมวฉันบอกว่าแมวฉันพูดได้หนุ่มแมวฉันพูดได้

แล้วเนี่ยตั้งแต่แบบข่าวใส่ไข่ปีแรกอะ
ปีนี้ปีที่เท่าไหร่ล่ะยังอยู่อยู่เลยคลิปเก่งเก่งคนที่เก็บคลิปอะ

ฉันโทรศัพท์หนุ่มเนี่ยเป็นโทรศัพท์ที่น่ากลัวเนาะ ยังอยู่ฉัน ไม่ตายไปแล้วมั้งกูว่า
เขาพูดอีกไหมคะหรือไม่พูดแล้ว พูดวันนั้นวันเดียว ไม่ได้พูดเลยก็ไม่ได้ฉันไม่ได้เป็นคนที่เลี้ยง ก็ขาวฟูก็อยู่บ้าน ขาวฟู ตั้งชื่อยัง ชื่ออะไรนะ ขาวฟูโถ ขาวฟู มันจะโดน ฉันก็เลยไปเก็บมันมาข้างถนนเนี่ย สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม